ถึงเรื่องของตำรวจยังอยู่ที่เรื่องของตำรวจแต่กรณีนี้เข้าประโยคที่ว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนปกติตำรวจจะต้องผมสั้นมากๆแล้วก็ต้องมีการเล็มผมทุกๆสัปดาห์ถึงจะสั้นได้แบบนั้นถึงจะถูกระเบียบแบบนั้นนะคะ เวลาที่มีการทำผิดในเรื่องของการตัดผมก็ต้องมีการลงโทษแต่ส่วนมากจะเป็นลูกน้องแต่คลิปที่ให้
คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะเป็นลูกพี่ค่ะเป็นลูกพี่ไม่ตัดผมก็เลยโดนทำโทษเช่นเดียวกันค่ะ สิบครั้งนะ ได้ป่ะได้ครับเออ เมื่อทุกคนเมื่อวานนี้ลืมตัดผม ตามข้อตกลง คือกับขบวนเนี่ยประชุมเรื่อง คดีชันสูตรคดีไปยาเสพติด ก็ลืมตัดเหมือนกันเพราะนั้นก็ ถูกทำโทษด้วยกัน

ลืมตัดผมซะเองนะคะปกติเคยลงโทษแต่ลูกน้องไงแต่ทีนี้บอกว่าตัวเองเนี่ย
ทำผิดก็ต้องถูกลงโทษเช่นเดียวกันนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิสุทธิ์คล้ายแสงผู้กำกับการสภโพทะเลค่ะ
วิดพื้นเลยพร้อมกับลูกน้องคนอื่น
สิบครั้งเพราะไปทำผิดกฎระเบียบไม่ได้ไปตัดผม
มัวแต่ประชุมติดตามความคืบหน้าคดีต่างในพื้นที่
ซึ่งสพโพทะเลเองนะคะตั้งกฎกติกาไว้แบบนี้
เขาบอกว่าตำรวจทุกนายต้องไปเล็มผมตัดผมทุกสัปดาห์
จะได้สั้นใครฝ่าฝืนต้องถูกลงโทษ
ลักษณะแบบนี้นะคะคลิปนี้ทางสพโพทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ
เอามาโพสต์ไว้ชาวเน็ตเขาก็เข้าไปดูนะ
ยกย่องผู้กำกับปฏิบัติตัวเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา
ดีจังเลยอย่างที่บอกไว้ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนนะคะ
ผู้นำที่ดีต้องลงมือทำไม่ใช่แค่ปากพูดบอกว่าไปตัดผมไปตัดผม
แต่ตัวเองลืมตัดผมบางทีถึงบ่าเอานี่ก็เกินไป
ลูกน้องก็จะไม่เคารพนับถือ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าดีแต่พูด ถูกต้องนะฮะ